ฉันพูดไม่ผิดนะคะให้เชิญชวนมากอดแต่เป็นการกอดเพื่อการกุศลค่ะ
กิจกรรมการกุศลที่จัดขึ้นเพื่อหารายได้มอบให้กับโรงเรียนบ้านแก้งใหม่จังหวัดน้องคาย
เพื่อซื้ออุปกรณ์การศึกษานะคะ
จำหน่ายเสื้อยืดที่ออกแบบโดยนิวนพัดศรราคาตัวละสามร้อยบาทเพื่อนำมาสมทบทุน
ไฮไลท์ภายในงานกับกิจกรรมขายกอดคนที่ลงทะเบียนเพื่อร่วมงานก็จะมีสิทธิ์ลุ้นกอดจากหนุ่มสุดฮอต
รวมถึงได้ชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายอีกด้วยค่ะ
ปีนี้จะมีหนุ่มประมาณหนุ่มฮอตประมาณยี่สิบคนนะครับ
เพื่อให้แฟนคลับเนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับเขานะครับแล้วก็ร่วมเงินบริจาคเพื่อเอาเงินส่วนนี้ครับไปมอบให้กับทางโรงเรียน
เราก็จะยังทำเสื้อการกุศลนะครับซึ่งก็คือตัวที่ผมใส่อยู่นะครับแล้วก็น้องซินใส่อยู่
ใช่ครับออกแบบโดยคุณนิวนะครับนิวจิ๋วนะครับก็ช่วยดีไซน์เสื้อตัวนี้ออกมาให้ซึ่งหาซื้อได้ในงานนี้
นอกจากซินก็ยังมีเพื่อนศิลปินอีกมากมายเลยค่ะทั้งคุณเอ๊ะจิรากรทั้งพี่เป้อารักษ์น้องคชาแล้วก็อีกหลายคน
ไปเจอกันวันที่ สิบแปด สิงหาบ่ายสองโมงนะครับ ใช่วันงานจริงนะฮะก็ไปซื้อเสื้อยืด ไปฟังดนตรีเพลงเพราะๆนะครับ วันงานจริง
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะร่วมบริจาคก็เราก็จะมีกล่องรับบริจาคด้วยครับผม
นี่นะคะคุณผู้ชมนอกจากจะได้กอดอุ่นๆแล้วยังได้บุญกันอีกด้วยนะคะยังไงก็ไปร่วมงานกันได้อย่างที่เขา